ชีเกรสการกล้าวกับหนุ่มน้อยผู้หนึ่ง

ไปติดตามกันค่ะกับช่วง
จอ
จังหวะตกลุมรักเป็นอย่างนี้
เสี้ยววินาทีที่ได้พบเจอ
อ

นี่ขนาดชีเกรสการเก้า

ยังต้องเข่าสุดเข่าอ่อน
กลายร่างเป็นของเหลว

ตะมุตะมิของน้องพับพี
ลูกชายสุดหล่อของพ่อพ่อบีม
แม่อ้อยตกเข้าเต็มแบบเนี้ย
ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me ชอบเข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm ก็หนุ่มน้อยน้องพีเล่น

วตาเขาสิคะอุ้ยรอยยิ้ม

ขอมองให้ชื่นใจหน่อยนะคะ

แต่ที่น้องตาของขวางนั่นคือน้องชอบนะน้องอาย แสดงอา ชอบคีปคูลอยู่